ช่วงนี้แหมวัยรุ่นนะเวลาจะไปทำร้ายใครเนี่ย
ไม่ได้เลือกที่ว่าในวัดก็ก็ไปทำนะ เออ เอาทุกที่
มีวัยรุ่นอายุสิบแปดปีคนหนึ่งเขาพารุ่นน้องเนี่ย
ไปเข้าค่ายธรรมมาที่จังหวัดปราจีนบุรีขณะที่กำลังเดิน
ดูแลน้องอยู่กำลังจะเตรียมเข้านอนแล้ว
จากที่ปฏิบัติธรรมเสร็จมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งกรูเข้าไปทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ใช้ปืนนั้นตบจนบาดเจ็บด้วยครับ จากกรณีที่
เมื่อคืนของเมื่อวานนะฮะตำรวจสพประจันตคาม
จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีวัยรุ่นถูกตบด้วยปืนพกสั้น
ไม่ทราบขนาดได้รับบาดเจ็บที่วัดขิงกระชายตำบลบุฝ้ายอำเภอประจันตคาม
ก็เป็นเหตุให้นายุทธนาสุมราริสอายุสิบแปดปีถูกตีที่ศีรษะ
บริเวณด้านท้ายทอยเป็นแผลเจาะลึกเข้าไปถึงกระโหลกยาวเกือบห้าเซนติเมตร

โดยก่อนเกิดเหตุนะฮะที่วัดขิงกระชายนะฮะได้มีการนำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นหรือว่ามต้นของโรงเรียนบ้านว่านบ้านด่าน นะฮะ
แล้วก็นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนวัดพรมประสิทธิ์เข้าค่ายคุณธรรมหรือว่าค่ายธรรมะร่วมกัน
ท่ามกลางความตกใจของน้องนักเรียนที่ดูอยู่แล้วก็พากันร้องเอะอะโวยวายจนผู้ก่อเหตุทั้งสองคนตกใจรีบขี่รถ
หลบหนีไปท่ามกลางความมืดนะฮะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุทั้งสองคนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านข้างวัด
น้ำเสร็จเป็นคนที่สองผมก็ออกมากินได้แป๊บนึงแล้วพี่เขาก็เดินมาต่อยผมแล้วคนนี้เขาก็เอาปืนมาทุบผมสองครั้งแล้วก็วิ่งหนีครับ
ล่าสุดนะฮะทหารจากมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนฝ่ายปกครองอำเภอประจันตคาม
นำกำลังตามตัวผู้ก่อเหตุที่บ้านพักเนื่องจากบ้านของผู้ต้องหาทั้งสองคนก็อยู่ใกล้กับวัดที่เกิดเหตุ
ซึ่งทั้งสองคนก็เจอนะฮะนี่ครับก็คือนายพัทราวุฒิสู่สุขหรือว่าเจมส์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
แล้วก็นายสัตภพลปิ่นสุวรรณหรือว่ามอสอายุสิบแปดปีแล้วก็นำตัวทั้งสองคนนั้นไปส่งพนักงานสอบสวนนะครับ
เจมส์เนี่ยบอกว่าตัวเองกับมอสเนี่ยเห็นนายยุทธนาอยู่ในวัดก็เลยชักชวนกันไปทำร้ายร่างกายเพื่อเอาคืน
เนื่องจากว่าคนที่โดนทำร้ายเนี่ยนะฮะเคยไปทำร้ายร่างกายเพื่อนรุ่นน้องเขามาก่อน
ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนชกส่วนมอสเนี่ยเป็นคนชกแล้วก็ใช้ปืนตบนะฮะ
แล้วก็พูดกับนักข่าวสั้นว่ารู้สึกผิดนะครับ
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาว่าร่วมกันทำร้ายร่างกาย
ส่วนอาวุธปืนผู้บาดเจ็บกับเพื่อนนักเรียนที่ก่อเหตุยืนยันว่าไม่ได้เป็นปืนปลอม
เป็นปืนลูกโม่แบบพลาสติกตำรวจก็ต้องการจะสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อไป
ก็จับได้ทันทีเพราะว่าบ้านอยู่ข้างวัดเองนะฮะ